ยิ่งช่วงโค้งสุดท้ายไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันหรอกคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้ใครเขาหลับใครเขานอนกัน ไปไหนกันอะ
ต้องไปแก้บนต้องไปขอแบบโชคขอลาบในช่วงโค้งสุดท้าย
ดูบอลโลกกันเนอะ นี่พาไปดูบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาไปทำอะไรกันบ้างแล้วก็ได้เลขอะไรมานี่นี่
นี่คือท้าเวสสุวรรณพญาเศรษฐีอยู่ที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามค่ะ
แล้วบรรยากาศการขอโชคขอลาบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้โห
มีผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย เขาแห่ไปกันวัดนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะครับ
แล้วเห็นไหมลานทาเวสุวรรณพญาเศรษฐีสูงเจ็ดเมตรนะ
ชาวบ้านก็ไปถวายดอกไม้สีแดงเนี่ยไหว้กันแบบไม่ขาดสายเลย
วัดเองเนี่ยเขาก็มีพิธีจุดเทียนสืบชะตาต่อหน้าองค์ท้าเวสุวรรณพญาเศรษฐีค่ะ
แล้วครั้งนี้ก็มีการประกอบพิธีเป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้วทำพิธีการจุดเทียนสืบชะตา
แล้วก็ต้องมีหยดเทียนน้ำมนต์สวดมนต์ร่วมกันด้วยนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็มาส่องดูนี่นี่ขันน้ำมนต์เห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
อันนี้มันอาจจะไม่ได้ชัดนักใช่ไหม พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตสายตายาวช่วยดูหน่อยฮะ
อ เห็นเป็นอะไรบ้าง เมื่อกี้ข่าวของพี่เบิร์ตน้องเห็นจำได้ว่ามีสามหกใช่ไหม
จะบอกให้เขาบอกว่ามีคนเห็นสามห้า สามเจ็ด แล้วก็สี่สาม
ตรงไหนคุณผู้ชมให้เอาปากกามาวงเออ
มือเขาล่ะ ทีนี้เลขจากทูบเสียงทายค่ะ
ชาวบ้านจุดได้เลขอู้

ส่วนอีกอันนึงนี่รู้สึกว่านี่

บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็เชื่อว่านี่แหละ
จะต้องเอาเลขพวกนี้ไปต่อดวง

แล้วก็วัน นี้รวยด้วย ครับแต่ว่า
คนเขาคุยกันนะคอตัวเลข
คุยกันบอกว่าวันที่

เราไปออกสลักสัญจรกันที่ลำปาง ลำปาง
ใช่นี่คุณสืบสกุลไปแล้ว

ออกสลากก็ไปกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้น